มาดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะเป็นเหตุการณ์แปลกนะครับ
สาวขอนแก่นช้ำใจเลยเธอเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าถูกฤษีที่เป็นผู้หญิงนะ
ไม่ใช่ฤษีผู้ชายนะหลอกเอาเงินฮะ
หลอกเอาเงินที่เตรียมจะสร้างบ้านใหม่ไปกว่า ห้าแสนบาทนะครับ
นี่คุณทวงมาสามปีทวงกับคนนี้มาสามปีแล้วไม่ได้คืน

ผู้เสียหายร้องผ่านสื่อว่าถูกฤษีหญิงตนแรกของไทย
หลอกเอาเงินไปจนหมดตัวเลย
และเธอก็ทวงถามมาสามปีไม่มีวี่แววว่าจะได้คืนนะครับ
แถมน้องชายของฤษีหญิงซึ่งเป็นอดีตสมาชิกเทศบาล
ท้าทายเลยบอกว่าอยากได้ไปแจ้งความเอา
ตอนนี้กำลังรวบรวมพยาหลักฐานแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

ผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกับคุณบีผู้เสียหาย
ในพื้นที่ตำบลดอนหันอำเภอเมืองขอนแก่นครับ
เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยเธอบอกว่าชอกช้ำใจเหลือเกิน
บอกว่าขณะเรียนมหาวิทยาลัยนะ
ได้พบปะกับแม่ย่ารือศรีพระคินีมหาหมุณีนพก้าว
นี่ชื่อนะฮะ คือไปพบกันตอนทำบุญที่วัดป่าแห่งหนึ่ง ค่ะ
จังหวัดกรสินแต่ตอนนั้นยังไม่ได้คุยกัน
พอเรียนจบได้มีโอกาสไปสงบจิตสงบใจ
ก่อนหางานทำที่สำนักปฏิบัติธรรมในจังหวัดมหาสารคาม
ทีนี้ล่ะครับได้พบกับแม่ย่ารือศรีพักคินีมหาหมุณีนพก้าว
อีกครั้งหนึ่งด้วยความที่เห็นว่าแม่ย่ารือศรี
มีลูกศิษย์ลูกหามากมายทั้งคนไทยและคนต่างชาติ
ก็เลยเกิดความเลื่อมสายศรัทธาแต่มีอยู่วันหนึ่งนะครับ
แม่ย่ารือศรีเนี่ยมาขอยืมเงินซะงั้น อ้าวแม่ย่ายืมเงิน
บอกว่าจะขอยืมเงินไปหมุนในบัญชีเพื่อนำไปซื้อขายหอพัก
ครั้งแรกเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะยืมเงินไปหมื่นสอง
บอกว่าเดี๋ยวเจ้านายที่อยู่ต่างประเทศจะมาคืนให้
หลังจากนั้นยืมอีกครับยืมอีกนับครั้งไม่ถ้วน
อ้างสารพัดสิ่งนะฮะจนทางด้านคุณบีเนี่ยสูญเงินทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย
รวมถึงทองด้วยนะไปกว่า ห้าแสนบาท ทวงครับ
ทวงยังไงก็ทวงไม่ได้ไม่ยอมคืนสักที

ให้น้องชายที่เป็นอดีตสมาชิกเทศบาลมาคุย
แล้วน้องชายแม่ย่าก็ท้าให้คุณบีไปแจ้งความเอา
คุณบีบอกหมดเนื้อหมดตัวเริ่มไม่ไหวจริง
เพราะเงินที่มีคือเงินที่พ่อแม่ขายบ้านหลังเก่า

แล้วก็กำลังรวบรวมหลักฐานทั้งสลิปการโอนเงิน

คลิปเสียงในไลน์แล้วก็แชทต่าง
ข้อมูลต่างแจ้งความดำเนินคดีจนถึงที่สุด

แรกเขาก็คุยดีว่าแม่จะหาใช้นะ
แม่จะคืนหนี้คืนสินอยู่นะ
ก็ตอบแบบนี้ทุกวันทุกอาทิตย์
จนแบบว่าเราก็เหมือนเราตายใจค่ะ

ก็โดนคำโกหกมาอย่างนี้ตลอด

เขาไม่ตอบรับอะไรแล้วค่ะ

เป็นอดีตสทของจังหวัดมหาสาร

เพราะว่ามันมันมันเยอะ ใช่ค่ะ โยนให้น้องชายคุยแทน

ผู้สื่อข่าวก็พยายามโทรหาแม่ย่าบรือศรีนะคุณนะ
โทรไปนะไม่รับสายครับ
ซึ่งหากแม่ย่าบรือศรีพระคินีมหาหมุณีนพเก้า

ถ้าท่านอยากชี้แจงผ่านทางไทยรัฐทีวี
ติดต่อมาที่ทีมข่าวได้เลยนะครับ

นี่เขาบอกว่าเป็นฤษีหญิงตนแรกของไทยเลยเหรอ

ก็อาจจะต้องไปพูดคุยกับตำรวจก่อน ใน ครับ